ไปต่อที่สระบุรีครับไปดูโคตรไอ้เหลือมกันหน่อยคุณผู้ชม โอ้มันต้องใหญ่มาก
โคตรไอ้เหลือมมันจ้องจะไปกินหมาสองตัวของเจ้าของบ้าน
ตามกู้ภัยไปจับที่บอกว่าโคตรไอ้เหลือมเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดไหนไปดูเลยครับ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มากเลย โอ้โห โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้สว่างสระบุรีนะคะ เจ้าหน้าที่สามท่านมาจับ โอ้โห งูใหญ่มากเลย
งูใหญ่มากเลย ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะสามท่านโอ้ยยังไม่อยากจะอยู่เลยนะคะ
ใหญ่มากเลย ดูสิฮะวัดไปวัดมาห้าเมตรกว่า โคตรไอ้เหลือมจริง
ไอ้เหลือมดูตัวมันโอ้โห ตัวมันเริ่มมาเทอร์ขนาดนี้นะฮะนะฮะ
กู้ภัยสว่างรัตนัตรัยธรรมสถานสระบุรีครับรับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่งไปช่วยจับงูหน่อย
คุณมนัสนันกาญจนวิชานนท์นะครับเขาบอกว่างูตัวใหญ่มากมันจะกินหมาฉันแล้วมาจับหน่อย
บ้านเลขที่สามทับสามนะฮะตะบนโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
พอไปถึงเนี่ยฮะโอ้โหดูลำตัวมันสิใหญ่กว่าขาคนอีกคุณผู้ชม
น้ำหนักกว่าหกสิบกิโลยาวห้าเมตรนะเจ้าหน้าที่สามคนจับยังเอาแทบไม่อยู่เลยฮะ
ต้องใช้อุปกรณ์ในการจับทำเป็นบ่วงคล้องคอมันงูมันก็ดิ้นสู้ขดไปขดมาขัดขืน
เพราะมันตัวใหญ่เหลือเกินนะฮะมีพละกำลังมากนะครับ
เล่นเอากู้ภัยสามคนหอบเลยเหงื่อตกเลยครึ่งชั่วโมงครับ
สุดท้ายจับได้นะเจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งแต่ทำงานกู้ภัยมาจับงูมานักต่อนักแล้ว
ไม่เคยเจองูเหลือมใหญ่และยาวขนาดนี้มาก่อน
เจ้าของบ้านก็บอกว่าตอนนั้นเข้าไปถางย่านหลังบ้าน
เห็นหัวงูโผล่มาจ้องหน้าและจ้องจะเขมือบหมาเขาสองตัว
นะไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ครับสุดท้ายกู้ภัยดูดิ
โอ้โหจับแล้วก็ คือการเอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยนะ ตัวใหญ่มาก
เราก็ไม่มั่นใจว่าไปปล่อยตรงไหนเนอะแล้วมันจะย้อนกลับมาอีกไหม
ไม่รู้ว่ามันจะย้อนกลับมาที่บ้าน หลังนี้มากินหมาเขาหรือเปล่าก็ยังไม่
จริงเออไม่รู้ไปปล่อยตรงไหนกันนะฮะ
ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ เวลางูเหลือมจ้องหน้ามันจ้องยังไงอะก็
ฮะ มองหน้าผมสิ ไม่กล้ามองเลยอะกลัว ค่ะ นะฮะใหญ่จริงอย่างก๊อฟว่า